บอกเลยตอนนี้ค่ะพ่อแม่พี่ป้าน้าอานั้น
คนนี้เป็นขวัญใจและขึ้นแท่นเลยนะคะ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะก็ไม่ได้หวังว่า
จะให้น้องเนี่ยต้องเด่นดังในวงการบันเทิงนะคะ
แต่ว่าเป็นแค่ปลื้มใจเฉยที่มีคนชอบน้องมากขนาดนี้ค่ะ
โดยส่วนตัวอยากจะปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามวัยของน้องและเป็นตามวัยมากกว่า
ส่วนงานในวงการค่ะที่เจาะคิวติดต่อมานั้นนะ
ก็มีทั้งงานถ่ายแบบโฆษณา
ซึ่งคุณก๊อฟค่ะก็พิจารณาไปตามเนื้องานที่เหมาะสมนะคะ
ก่อนจะแง้มถึงเรื่องค่าตัวว่าก็เรทสบายๆค่ะ คนรักคนเอ็นดูลูกก็ก็ เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็คงไม่ได้กะให้เป็นซุปตาหรืออะไรก็ เราก็รู้สึกว่าเขาเขารักเขาเอ็นดูก็ก็เหมือนพี่น้องก็เหมือนลุงป้าน้าอาเหมือนญาติ ตัวเขายังไม่ได้รู้ว่าตัวเขามีชื่อ
ยงอะไร คือเพราะเขาก็อยู่แต่กับบ้าน แต่พอพอออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย หรือว่าพอเจอกล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะเขาจะอะอะไรนะ ตอนนี้ก็จะมีพวกลงรูปในโซเชียลกับกับเดินแบบบ้างอะไรเงี้ย
ส่วนมากก็จะคู่ครับยังเดี่ยวเดี่ยวยังไม่มีเนอะยังไม่มีครับ
คุยกันได้ครับค่าตัวคุยกันได้ครับ
มาณนั้นนะครับหลักห้าหลักห้านิด
ไม่ได้กะจะให้อยู่อยู่ในวงการครับ ผมว่า รายกงรายการรับจนเขาสามขวบก็ว่าจะเลิกละ
ก็ว่าจะให้ไปเรียนหนังสือแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่วัยทำงาน
คือผมอยากให้ลูกลูกเรียนหนังสือและใช้ใช้ชีวิตให้มันเป็นเด็กปกติมากกว่าครับผม